อะไรอะคะ นึกไงจินตนาการแล้ว อยู่ว่าลืมตาตื่นขึ้นมาปุ๊บแล้วจะเห็นอะไรเป็น
อย่างแรก บางคนก็บอกว่าเห็นหน้าลูกนี่สิ บางคนไม่ได้อยู่กับลูกอย่างดิฉันเหมือนกันก็อยากจะเห็นหน้าลูกเหมือนกัน
แล้วแล้วก็มีข้อความที่คุณผู้ชมเนี่ยส่งมาเนี่ยเป็นภาพน้องฝาแฝดที่ไปเที่ยวงานย่าโมมา
คุณชีวิตบ้านนอกบ้านนาที่เราถามเข้าไปไงมีอยู่วันหนึ่งเขาส่งรูปนี้มา
แล้วก็ชวนเราไปที่งานย่าโมที่โคราช
บอกว่าลูกสาวเนี่ยไปรำเปิดงาน แล้วลูกสาวของเขาเป็นฝาแฝด
สวยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าวันนั้นเขาเชิญชวนเราไปเที่ยวงาน
วันนี้เนี่ยวันสุดท้ายแล้วนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปดูงาน
เขาว่ากันว่าจัดกันยิ่งใหญ่อลังการมีการแสดงแสงสีเสียงกันด้วยคุณผู้ชม
ไปกันได้วันนี้วันสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นไปดูบรรยากาศเพื่อเป็นการชิมลางกันก่อนจ้า
นี่นี่เป็นบรรยากาศเพียงแค่ส่วนหนึ่ง
เท่านั้น พูดเลยว่าแบบโอ้โหจัดเต็มอลังการงานสร้างจริง โอ้โห ค่ะ
แสงสีเสียงสื่อผสมสุดยอดมากนะคะสำหรับการจัดงานวันฉลอง
ชัยชนะเท้าสุรนารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
และนี่ค่ะก็เป็นการแสดงละครเชิดชูเกียรติวีรกรรมคุณหญิงโม
เขาจัดกันที่เวทีการแสดงกลางน้ำแถวหอนาฬิกาหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานะคะ
การแสดงชุดนี้มีชื่อว่าย่าฉันท่านชื่อโม
ในตอนบุญเหลือหลานย่าผู้กล้าแห่งทุ่งสำริด
นี่เรียกได้ว่าจัดเต็มกันอย่างสุดยอดอลังการจริงนะคะ
และงานนี้นอกจากแสงสีเสียงสื่อผสมจัดเต็มกันแล้ว
นักร้องศิลปินชื่อดังเขาก็อยู่ที่โคราชบ้านเกิดก็มาแสดงด้วย
ที่ว่ากันว่าแกร่งที่สุดในปัตตะพี ถูกต้อง
ท่านเป็นผู้บังคับกองพันเสนรักษ์ที่สามค่ายสุรธรรมพิทักษ์ที่โคราช

การแสดงครั้งนี้ก็ให้ลูกหลานคนรุ่นใหม่ได้รับรู้ถึงที่มาของแผ่นดินโคราช
และได้รับทราบรวมทั้งทราบซึ้งวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่
ของบรรพบุรุษที่ได้เสียสละเลือดเนื้อ
เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องรักษาผืนแผ่นดิน
แล้วก็แสดงให้เห็นถึงขนบธรรมเนียมประเพ
วัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทยในอดีตด้วย
เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่า
การแสดงครั้งนี้ยิ่งใหญ่และอลังการมาก
ใครอยากจะไปเห็นกับตานะคะ

ที่จัดงานวันฉลองชัยชนะเท้าสุระนารี
บริเวณหอนาฬิกาจังหวัดนครราชศรีมานะคะ

ถ้าพลาดครั้งนี้แล้วจะเสียดาย
ต้องรอใหม่ปีหน้าเลยนะคุณนะ